ท่านเนี่ยเป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดชัยนาธ

สาธุกันแล้วสาธุกันให้ทั่วไปเลย
ติดตามกันในช่วง พิกัด เฮง พิกัดเฮง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ
ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังระดับประเทศค่ะ
ชื่อของหลวงพ่อกลวยรับรองว่าไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะว่าในเรื่องของวัดปฏิบัตินะคะเรื่องของบุญบารมี
รวมไปถึงในเรื่องของอาคมที่เข้มขังค่ะ

มาไหว้พระขอพรที่วัดหลวงพ่อกวย หรือว่าวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะเมื่อมาถึงวัดนี้ค่ะ
ก็ต้องมากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อกวยก่อนเลยนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่หลวงพ่อท่านละสังขารไปแล้วค่ะ
ก็เกิดปฏิหารขึ้นนะคะเพราะว่าร่างกายของท่านไม่เน่าไม่เปื่อยค่ะ
ทางลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะคะก็เลยนำสรีระสังขารของท่านค่ะ
มาบรรจุไว้ในโลงแก้วนะคะซึ่งอยู่ในมณฑปแห่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวตามหมอไก่เข้าไปกราบหลวงพ่อกลวยกันเลยนะคะ
กราบสรีระสังขารของหลวงพ่อกลวยแล้วนะคะ
ก็ต้องมาคุยกับคุณลุงละออค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ทราบมานะคะว่าบริเวณนี้ค่ะที่มีการเก็บสรีระสังขารของหลวงพ่อกลวยอะค่ะ
มีความเกี่ยวข้องผูกพันยังไงกับองค์หลวงพ่อเหรอ
เมื่อท่านมรณภาพ สิบสอง เมษายน สองพัน
ห้าร้อยยี่สิบสอง หลังจากนั้นเราได้ทำพิธีสวดพระอภิธรรมหนึ่งร้อยคืน
ไม่ขอพระราชทานเพลิงแต่ขอให้เก็บสรีระร่างท่านไว้
พอสวดครบร้อยวันเมื่อตกลงกันแล้วก็เอาไปอยู่กุฏิใหม่
คนลูกศิษย์ลูกหาที่เขารู้ว่าหลวงพ่อยังไม่เผาอะนะ
ก็อยากจะมากราบสรีระ ค่ะ
ก็ขึ้นไปที่กุฏิท่านเจ้าวาดขึ้นลงขึ้นลงกันเรื่อย

ท่านพระครูโคสิตพัฒนคุณรองเจ้าคณะอำเภอสันบุรี
เจ้าอาวาสปัจจุบันก็พอเก็บหอมรอมริบจากพลังศรัทธา
สร้างวิหารให้แล้วพอสร้างเสร็จก็กราบนิมนต์
เชิญสรีระร่างนั้นมาอยู่จุดตรงนี้
จุดตรงนี้ก็คือบริเวณกุฏิเก่าท่านนั่นเอง

องค์หลวงพ่อกวย อ่าใช่รูปหล่อ รูปหล่อหรือรูปเหมือนเรียกได้สองอย่าง
ได้ยินว่ารูปหล่อรูปนี้ค่ะหล่อตั้งแต่สมัย
ใช่ครับเพราะว่าตอนนั้นหลวงพ่อท่านอายุมากแล้วเกรง
ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีการพัดพรากจากกันจะไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวรวมกันมามากราบขออนุญาตสร้างรูปหล่อหลวงพ่อครั้งที่หนึ่งเงียบ
ไม่ตอบไม่ละความพยายามครับ
อีกหลายวันต่อมามาอีกท่านก็เข้าใจแล้ว
ท่านก็ประงึกหน้านะอืออื้อนี่ป่า

แล้วก็ทำพิธีหล่อเททองหล่อ
ท่านก็ลงมาทำด้วยอะไรด้วยหมดเลย

เห็นมีชาวบ้านนะคะเขาเอาทูบ
แล้วก็เอาทองคำเปลวมาห่อทูบ

เข้ามาปั๊บ ไปเห็นอย่างเงี้ยนะมันมันไหม้เนี่ยนะ
ไอ้ทางนี้ก็ไหม้ทางนี้ก็ไหม้ อ๋อ
มันก็สั้นเขาก็อุปโลกว่านี่คือตะกรุดที่เขามาถวาย
เลยขอกราบขอหลวงปู่นำไปบูชา
บางทีก็มาขอเอาทองแปะให้มันเป็นมง
คน

ทราบมาว่าสระน้ำข้างโบสถ์
ก็มีความเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของ
เครื่องรางของขลังของหลวงพ่อกลวยด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับทีนี้มวลสารต่างๆที่มาทำเนี่ยนะ
พุทธคุณต่างๆนะตำรับตำราของท่านครบหมด

เพราะฉะนั้นดินตรงนี้คือคันสะเนี่ย
พ่อเอาไปทำเป็นมวลสารพุทธคุณพระเนื้อผง
พอทำเสร็จด้วยมือท่านลงคาถาตั้งแต่เริ่มผสม
เริ่มบด จนเสร็จเรียบร้อยผึ่งไว้ในกุฏิ ค่ะค่ะ
มันก็มีที่ดีมั่งงอไปนิดนึง
มีรอยล้าวเล็กน้อยอย่างนี้
ท่านจะคัดออกแล้วว่าถือว่ามันมีตำหนิ

วันดีคืนดีท่านก็เดินมาที่ศาลากลางสระ น้ำ ค่ะ
มายืนถึงปั๊บแล้วก็ลงคาถาก่อนนะ
เทวัตถุมงคลที่ท่านว่ามีตำหนิเนี่ยกลับมาสู่ภูมิเดิม

เป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์เลย ก็ว่าได้เลยครับ

ที่แม้แต่หลวงพ่อกลวยท่านยังเคารพนับถือค่ะ
นั่นก็คือหลวงพ่อโตนั่นเองค่ะ
แต่ทำไมหลวงพ่อกลวยท่านถึงให้ความเคารพนับถือกับหลวงพ่อโตองค์นี้คะ
ต้องย้อนกลับไปสมัยก่อนตามประวัติที่เล่ากันต่อมา
เมื่อสมัยก่อนนั้นบรรพบุรุษพบเพียงแต่เศียรของหลวงพ่อโต
แล้วก็ได้บูรณะปฏิสังขรจนเต็มองค์เสร็จ

โอ้แสดงว่าบูรณะเนี่ยเกือบร้อยปีแล้ว
ครับเก้าเก้าสิบสามสมัยหลวงพ่อเป็นเจ้าอาวาสก็มีคนมาอยากจะบนบานศาลกล่าวเนี่ย
การจะบนบานสารเก่าก็ต้องบนบานสารเก่าสิ่งศักดิ์สิทธิ
เช่นพระพุทธรูปหลวงพ่อที่เป็นเกจิ
แต่ต้องมรณภาพแล้วเราถึงจะบนบานได้
ทีนี้หลวงพ่อท่านยังมีชีวิตอยู่ก็บวชไม่ได้

หลวงพ่อก็บอกเออแกไปบนที่หลวงพ่อโตนี่

พอบนเสร็จประสบผลสำเร็จเป็นเรื่องเลย

แต่นี่พระพุทธรูปเราจะเราจะเอาอะไรแก้
วายอ่าบอกว่าหลวงพ่อโตชอบ
พิกัดเฮงวันนี้นะคะได้มากราบหลวงพ่อกลวยโหทุกคนคงได้รับพรรับบุญกันอย่างเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ถ้าใครที่มาที่จังหวัดชัยนาธค่ะต้องปักหมุดมาที่วัดนี้ให้ได้เลยนะคะ
ส่วนครั้งหน้าค่ะหมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหนต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยดูเพลินลืมถามว่าอะไรนะ

ตั้งคำถามเอาไว้แล้วนะถามไปว่าชาวบ้านนิยมขอก้านทูบหน้าองค์หลวงพ่อกวยไปทำอะไร
และคุณชอบช่วงพิกัดเฮงเพราะอะไรดูไปแล้วเมื่อสักครู่
เพราะฉะนั้นต้องตอบได้แล้วล่ะคุณผู้ชม

จากวัดโคสิตารามจังหวัดชายนาฏไปเลย